นึกดูตั้งแต่สมัยสมรักคำสิงโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แอตแลนตาเนี่ยนะครับ
เรามีเหรียญทองตอนนั้นแล้วก็ต่อเนื่องมาผมว่าในมุมมองผมเนี่ยตั้งแต่ซิดนีย์ปี สองพัน
เป็นปีทองของทัพนักกีฬาไทยเพราะว่าเรามีเหรียญเป็นกรอบเป็นกรรม
เหรียญทองอาจจะไม่ง่ายสำหรับกีฬาโอลิมปิกเกมนะครับแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย
ผลงานของนักกีฬาทุกคนถือว่ายอดเยี่ยมมากตั้งแต่นั้นมา
ในปีสองพันที่ซิดนี่เนี่ยนะครับเราดูกันหน่อยดีกว่า
จะได้เห็นชัดเจนนะครับว่าจำนวนเหรียญที่เรา ขึ้นมาให้ดูเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ผมไล่ตั้งแต่ซิดนี่เลยนะครับก็ถือว่า ตอนนั้นเนี่ย
เรามีหนึ่งเหรียญทองซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากกีฬามวยสากลสมัครเล่นนะครับ
ก็ถือว่าได้มาอย่างต่อเนื่องนะครับวิจารณ์พลฤทธิ์แล้วก็มามีนักกีฬายกน้ำหนัก
ที่จะเป็นควบคู่กันเลยระหว่างมวยกับทางยกน้ำหนักเนี่ยแล้วก็เอเทนสองพันสี่
แล้วก็ได้ต่อเนื่องมานะครับสามเหรียญทองก็มียกน้ำหนักแล้วก็มีมวย
มวยก็นำมาคือมณัฐบุญจำนงอ่าแล้วจากนั้นเนี่ยปักกิ่งในปีสองพันแปด สองพันแปด
ตอนนั้นก็จะมีมวยสากลก็เป็นสมจิตจงจอหอ แล้วก็ลอนดอนสองพันสิบสองเนี่ย
เป็นปีที่เราอาจจะผิดหวังหน่อยเพราะว่าเราไม่มีเหรียญทอง
ซึ่งเหรียญทองตอนมวยตอนนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีแก้วพรมประยูนที่ชิงกับทาง
ซูชิหมิงหรือว่าโจซื่อหมิงแต่ว่าเราแพ้แบบค้านสายตาก็เป็นเหรียญเงินนะครับ
หนึ่งในสองเหรียญเงินที่เหมือนเป็นเหรียญทองในใจของแฟนกีฬาชาวไทย
เพราะว่าเราต่อยได้แบบดีจริงตอนนั้นนะครับแล้วก็ที่ริโอล่าสุดที่ผมบอกไป
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาสองเหรียญนะครับจากน้องแนนโสพิตาแล้วก็น้องไฟล์สุกัญญา
ศรีสุราชนะครับนี่ก็คือเกร็ดความรู้ที่เรานำมาฝากกันนะครับ
ยังมีชนิดกีฬาอื่นอีกมากมายนะครับโดยเฉพาะความน่าเสียดาย
โอเคเรามีมวยสากลยังลุ้นได้อยู่จากชัดชัยเดชามีมวยหญิงที่น่าติดตามกันด้วย
แล้วก็มีเทคอนโดจากน้องเทนนิสมีแบตคู่ผสมนะครับแล้วก็มีกอล์ฟ
ก็ต้องลุ้นกันได้ก็เดี๋ยวเชียร์กันนะครับในโอลิมปิกเกม